ช่วงนี้พาไปดูการเรียนการสอนกันหน่อย

ของผู้สูงอายุแต่แต่งตัวเป็นน้องหนู

ใช่ค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ

เปิดเรียนอย่างเป็นทางการเข้าสู่สัปดาห์ที่ สี่ แล้ว
สำหรับโรงเรียนผู้สูงวัยเทศบาลเมืองพิบูล
มังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
และนี่คือนักเรียนคอซองรุ่นใหญ่ค่ะ
รวมๆแล้วอายุหลายพันปี
กำลังพากันเดินทางไปโรงเรียน
ด้วยชุดเครื่องแบบนักเรียนมต้น
หน้าตาแต่ละคนเบิกบานแจ่มใส
พร้อมไปโรงเรียนกันตั้งแต่เช้าเลยแหละ
ค่ะ บางคนมีผู้ปกครองส่งขึ้นรถ

ปั่นไปโรงเรียนเองแบบชิล
แม่ถึงจะอายุปูนนี้
แต่ร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่

ได้เวลาทำกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ
ทั้งเคารพทงชาติและสวดมนต์

ก่อนจะเดินเป็นแถวเข้าหอประชุม

ทำเอาคุณครูและนักเรียนต่างเพลิดเพลิน
จนลืมอายุกันเลยทีเดียว
วันนี้เรามาพบกันทั้งเธอและฉัน พบกันสวัสดี เก่งมาก ใจเขารักกัน ผู้ชายออกมาพันจับมือจับ

เกิดจากการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุ
ตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ

เปิดโรงเรียนหลักสูตรสูงวัยตรี

ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา
หลักสูตรนี้เรียนฟรีค่ะ
คือต้องการให้ผู้สูงวัยนั้นได้

แล้วก็มีจิตใจที่เบิกบาน
ทานอาหารให้เป็นยา

ภูมิปัญญาของชาวบ้านมาเฉลี่ยกัน

คือเราก็เน้นหนักอยู่เรื่องของ

ตามที่ได้เคยไปโรงพยาบาลนะครับว่า

อาหารต้องให้ครบห้าหมู่

แล้วก็อารมณ์อารมณ์แจ่มใส
นะครับจึงได้คิดโครงการนี้ขึ้น

การงดเสพกับการงดการสูบ

ผู้สูงวัยของเรานี้ถ้าไม่มีกิจกรรมอะไร

ผู้สูงวัยเราถึงจะมีกิจกรรม

ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีที่เปิดพื้นที่
ให้กับผู้สูงวัยได้มาพบปะพูดคุย

แต่ละคนยังตื่นเต้นที่ได้ย้อนวัย
กลับมาใส่ชุดนักเรียนอีกครั้งค่ะ